อีกหนึ่งมาตรการที่ออกมาตอนนี้หวังจะกระตุ้นการใช้จ่าย
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี
ก็คือมาตรการให้นำค่าใช้จ่ายจากการซื้อทัวร์แล้วก็ที่พักในประเทศ
ภายในเดือนธันวาคมนี้มาหักค่าลดหย่อนภาษีได้ครับ
นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุ
ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังไม่ได้มีการพิจารณามาตรการช็อปช่วยชาติ
แต่ว่ายืนยันว่ามาตรการดังกล่าวจะทยอยออกเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมครม.ในช่วงต่อไปนะครับ
วันนี้มีเพียงการอนุมัติมาตรการส่งเสริมและฟื้นฟูการท่องเที่ยวภายในประเทศเท่านั้น
โดยมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
ก็คือให้นำค่าใช้จ่ายการท่องเที่ยวจากการซื้อทัวร์
ค่าใช้จ่ายที่พักมาหักค่าลดหย่อนภาษีจากการท่องเที่ยว
ภายในเดือนธันวาคม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อราย
กำหนดให้ใช้จ่ายภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้
ว่าจะเกิดการใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
รวมกับมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ที่เคยออกมาในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
รวม สอง มาตรการประชาชนสามารถนำค่าใช้จ่าย
หักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารวม สามหมื่น บาทต่อรายนะครับ
จากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบขยายเวลามาตรการภาษีและค่าธรรมเนียม
เพื่อยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมให้กับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
สำหรับมูลค่ากองของฐานภาษีรายรับหรือว่าการกระทำตราสารที่เกิดขึ้น
หรือว่าเนื่องมาจากการโอนหรือว่าก่อทรัพย์สินใดๆหรือว่าสิทธิใดๆในทรัพย์สินครับ